วันนี้เป็นวันวันแรกเลยค่ะ วันรดน้ำศพของคุณพ่อ
ก็ได้ทำพิธีไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอสวดปฏิบัติ รอสวดนะคะ รอสวดพระธรรมค่ะ
คุณพ่อไปธุระค่ะที่ต่างจังหวัดนะคะคือที่สมุย
แล้วก็ด้วยการที่คุณพ่อเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
เราก็เราก็คอยดูแลเขาเนอะแล้วก็ให้แบบว่ายาบำรุงหรืออาหารเสริม
ก็ให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองมากดูอยู่แล้วด้วย
แต่ว่าก่อนหน้านี้อาการก็ไม่ได้คืออาการก็ ปกติ ปกติ
จริงก่อนหน้านี้เคยเข้าห้องฉุกเฉินหลายครั้ง
แต่ว่ารอดก็คือรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดกลับมาอะไรเงี้ย
แต่ว่าครั้งเนี้ยคือแบบ เร็วอะ เร็วแบบงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่กินก็เข้าใจ
คือ ถามว่ากินเข้าใจในในทั่วไปว่าโรคหัวใจอะมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้
เราก็เคยเห็นข่าวกันทั่วไปอยู่แล้วอะค่ะ
แต่พอมาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราซึ่งเป็นคนรักของเราเนี่ย
มันก็ค่อนข้างกระทันหันมากจริง

คนที่ตอนที่คุณมาไอ้ตอนที่เขาอยู่ตอนนั้นมีคนใกล้ชิดอยู่นะคะเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังไหมว่า ล้มไป เฉยๆหรือว่านอนหลับไป เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีค่ะ

มีเพื่อนป๊าป๊าอยู่ค่ะก็
คือป๊าทำงานที่ใต้ก็จะมีเพื่อนค่อนข้างเยอะอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
เขาก็บอกบอกเหตุการณ์คือเหมือนแบบด้วยความที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
แล้วป๊าไปทานอาหารแล้วเหมือนข้างในมันร้อน
ข้างในคงร้อนแล้วอากาศก็ค่อนข้างร้อน
เขาสำลอกออกมาแล้วสำลอกออกมาแบบเร็วมาก
แบบนับหนึ่งสองสามแล้วฟุบเลย ฟุบปุ๊บแล้วก็ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ก็คือโรงพยาบาลที่อยู่เกาะสมุยอะค่ะ
ก็ปั๊มหัวใจอยู่ประมาณแบบ สามสิบ นาที
แล้วหมอก็บอกว่าแบบเหมือนชีพจรอ่อนมากแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือไปเลย เห็นว่าสิ่งที่เราเสียใจคือไม่ได้ทันได้พูดได้ร่ำลากันเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นก็คงก็ก็ด้วยอะค่ะก็เพราะว่าณตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วอืม
ก็มีหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราก็ก็อยากคุยอยากแบบอยากนั่งคุยกัน
แต่ว่าอย่างที่กิ๊งบอกว่าด้วยความที่เป็นโรคนี้ไปตอนไหนก็ได้
จริงเคยคุยกับเขาแล้วว่าคือไปได้ทุกเมื่อจริงอย่างเงี้ย

จริงๆมีอะไรที่เรารู้สึกว่า
แล้วพิมก็อยากจะบอกเขาทุกอย่างเลยว่าแบบคือเขาไม่ต้องมากังวลเรื่องตรงนี้แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสามารถคุยกันแบบทุกเรื่องได้

ไม่ได้ลากันเลยคือมาเห็นอีกทีคือเป็นศพ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกแบบ แล้วคือแบบ ไปไม่ทันอะเพราะว่ากิมต้องเดินทางแบบหลายต่อมากกว่าจะข้ามเรือไปอะไรเงี้ยมันโหไปถึงไปถึงคือแบบ คือบวมแล้วอะ เมื่อกี้เห็นตอนที่รดน้ำศพอะค่ะเรายืนคู่กับคุณพ่อตรงหน้าโลงศพนานมากตอนนั้นเราพูดอะไรกับพ่อเป็นพิเศษไหมคะอ๋อก็
เคาะลงอะค่ะแล้วก็บอกคุณพ่อค่ะว่ากินมาแล้วแล้วก็ทุกคนก็มา

ครอบครัวทุกคนก็มานะคะแล้วก็มา มาส่งป๊าป๊าเป็นครั้งสุดท้ายก็อยากให้ป๊าป๊า
มีความสุขอะค่ะ ก็แบบ ไม่ต้องกังวลอะคือไม่ต้องเครียดแล้วก็แบบ
เพราะว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาค่อนข้างจะเครียดมากในเรื่องของงาน
กินอยากให้เขาไปแบบมีความสุขสบายจริงเรื่องตรงฝั่งตรงเนี้ย
เรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ค่ะทางเนี้ยทางเราทางกรีนเองกับน้องๆเนี่ย
ก็จะรับผิดชอบและดูแลทุกอย่างเองค่ะ หลังจากนี้ก็เหมือนเราต้องเป็นเสาหลักแบบเต็มตัวแล้ว แต่เหมือนเราก็พร้อม
แต่เหมือนเราก็พร้อมใช่ไหมใช่ก็พร้อมแล้วค่ะจริงจริงหน้าที่เนี้ย
รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของลูก
แล้วก็จริงๆก็เสาหลักก็ไม่ได้มีแค่กรีนหรอกค่ะ
คุณแม่เข้มแข็งกว่ากินเยอะเลยค่ะ เพราะวันที่แบบว่าแม่เป็นคนแบบพูดออกมาเร็วมาก
แบบเข้าหน้ามากอะไรเงี้ยค่ะก็ก็แม่เขาก็พูดกับกรีนเขาก็บอกว่าป๊าไปดีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเราเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แบบแม่แบบร้องไห้น้อยมากกี้นี่คือร้องไห้เยอะมาก
ค่ะก็ นั่นแหละค่ะประมาณนั้น วางแผนชีวิตหลังจากนี้ยังไงคะคุณ
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
ถึงที่พิมบอกว่ามีปัญหาอะไรที่เราต้องสะสางในเรื่องของป๊าป๊าเราก็จะสะสางและรับผิดชอบ
ซึ่งครอบครัวเราทุกคนวันนี้ก็มาแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันหลังจากนี้ค่ะหลังจากที่จบงานศพของป๊าป๊าและเผาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็มานั่งคุยกันว่าโอเคจะทำยังไงต่อไปเรื่องธุรกิจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววิธีการนะคะยังไง
อย่างพิธีการใช่ไหมคะก็ ด้วยคือกระทันหันนะคะแล้วก็กรีนก็มีงานของกรีนที่ลงตารางแล้วก็น้องกรีนเองหลายๆคนเนี่ยก็มีงานค่อนข้างแน่นเหมือนกัน
ก็เลย กิ่งก็เลยวางศพอะค่ะ ตั้งศพไว้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็เผา สิบเก้า ประชุมเพลิงที่ สิบเก้า ที่วัดพระศรีมหาธาตุค่ะ เห็นบอกว่าขอรับเป็นเงินบริจาคเพื่อไปทำบุญให้ศพไร้ญาติอันนี้คือเป็นความตั้งใจของครอบครัวที่คุยกันใช่ไหมคะว่า ไม่รับ พวงหรีด อืม ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็น ความคิดของกิ่งกับน้องค่ะ เพราะกิ่งรู้สึกว่าไม่อยากให้คน